จังหวัดสมุทรสาครนะคะมีคอนโดแห่งหนึ่งค่ะ
เจ้าของบ้านเจ้าของคอนโดคนอื่นต้องโทรแจ้งตำรวจ
บอกโอ้โหชั้นสี่โวยวายหนักมากเลย
ละวาดคลุ้มคลั่งเครื่องของในห้องไม่พอ
เครื่องของลงมาด้านล่างโดนรถที่เขาจอดอยู่ข้างล่างเสียหายไปหมดเลยค่ะ
พอตำรวจมาถึงตั้งใจเจรจาก่อนแล้วเนาะ
ใจเย็นเป็นอะไรยังไงแบบไหนแต่สภาพเจรจาไม่รอดจริงต้องชาร์จตัวเท่านั้นค่ะ

วีระค่ะผู้ชายคนนี้ วีระวีระพุ่งแหลนใส่ตำรวจเลยค่ะ ก็เลยต้องบุกเข้าไปชาร์จตัว วีระนะ
ตำรวจนี่หลายนายเมื่อสักครู่นี้นับคร่าวมีสิบนะ แล้วก็ ใช่แล้วต้องหิ้ว
วีระจากชั้นสี่อะค่ะฮิ้วปีกแบบไม่ใช่ฮิ้วปีกสิฮิ้วแขนขา
เสียหายไปสองคันจากนั้นขังตัวเองอยู่ในห้องแต่ยังโวยวายอยู่ตำรวจก็พยายามพูดคุย
ก่อแล้วเจรจาก่อแล้ววีระด่ากลับอย่างเดียว
ออกมานะคะ ไปถามนางจุธามาเดมบินสกี้เจ้าของคอนโดก็บอกว่า วีระเพิ่งมาขอเช่าห้องได้สี่วันเองนะ มาคนเดียว อยู่ๆวันเนี้ยตอนเช้าอะวีระก็โวย
ใจเหมือนกันว่าวีระเป็นอะไร ครับ เข้ามาเข้ามาในห้องไม่ได้เนื่องจาก ผู้ คนนี้เขาปิดทุกอย่างแล้วเขาก็พังของในห้องอีก ตอนนี้ของเสียหายเยอะมากเลยแล้วก็ซึ่งตัวเขาอะอยู่คนเดียวแต่ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรเหมือนกันแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็รวบตัวไปได้แล้วค่ะ
ด้านรองสารวัตรสอบสวนสพกระทุ่มแบนบอก
ประสานตำรวจสายตรวจสพกระทุ่มแบนเนี่ย
นำตัววีระไปตรวจปัสสาวะก่อนเลย

ใช่ต้องหิ้วจริงเพราะว่าเขาไม่เอาอะไรแล้วอะค่ะ

ตำรวจถามไงวีระวีระเครียดอะไรหรือเปล่า
อาจจะมีเรื่องเครียดเดี๋ยวเอาเป็นว่าสงบสติอารมณ์แล้ว

เบื้องต้นตอนนี้เนี่ยต้องรอผู้เสียหายมาแจ้งความก่อน

เมาสุราและทำให้เสียทรัพย์ได้นะคะ
แต่ตอนนี้วีระก็ต้องไปสงบสติอารมณ์